เรื่องของคนที่เป็นเจ้าของบ้านเช่าห้องเช่าต่าง

อาจจะเจอแบบนี้ลองไปดูซะว่าสภาพเนี่ยเป็นยังไง

แม่

นี่คือเปิดแอร์ทิ้งไว้นะคะ

ตรงนี้ อ่าผ้าม่านนะคะ เป็นรอยแมวน่าจะแม่นู่นด้วย

เขาก็ธนุถนอมพวกเฟอร์นิเจอร์ของเขาอย่างดีนะ

ปัญหาปวดใจของผู้ให้เช่าคนเช่าบ้าน
ไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่จ่ายค่าเช่า

ผู้เช่าขู่จะฟ้องเราแล้วฟ้องสคบด้วย
ประเด็นคือคนเช่าชื่อจุดจุดจุด

แล้วบอกไว้ด้วยว่าโปรไฟล์ชอบโชว์เงิน
เป็นตั้งใช้ชีวิตหรูหราแต่ไม่จ่ายค่าเช่า
อ้าว จริงๆความยาวคลิปเนี่ยห้านาทีเลยนะคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านเดินเนี่ยถ่ายคลิปไปเลยให้ดูความเสียหายไปแต่ละห้องแต่ละจุดนะคะ
ก็มีรปภมาเป็นพยานด้วยในการถ่ายคลิปเอาไว้
สภาพบ้านอย่างที่บอกก็เป็นอย่างที่เห็นตามในคลิป
ผู้สื่อข่าวของเราเลยสอบถามไปที่เจ้าของบ้านค่ะอายุ สามสิบสาม ปี
เล่าแบบนี้นะคะว่าบ้านหลังนี้อยู่แถวหาดไทยราชย่านมีนบุรี

ก็เช่าตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมามีการทำสัญญาเช่าวางเงินประกันกันไว้
แต่ความที่ผู้เช่าบอกนะเขาบอกผู้เช่าเป็นคนมีชื่อเสียงคุณ
ใช้ชีวิตหรูหราเลยแหละตอนแรกก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
เขาเป็นคนดังนะผ่านไปเดือนนึงก็ยังจ่ายค่าเช่า
หลังจากนั้นเอ้าทำไมไม่จ่ายแล้วล่ะเงียบหายไปเลย
แอบมาขอดูบ้านซะหน่อยว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง
ปรากฏโอ้โหต้นไม้ในสวนก็ตายแล้วยังมีเพื่อนบ้านบอกว่า
เลยตัดสินใจลองทวงค่าเช่าปรากฏอีกฝ่ายบอกให้ไปหักกับเงินประกันก็แล้วกัน
แล้วไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเธอก็เลยทำหนังสือให้ผู้เช่าเนี่ยย้ายออกไปค่ะ ครับ
วันก่อนตัดสินใจเข้าไปดูเข่าแทบสุดอย่างที่เห็น
ทวงถามไปผู้เช่าก็ข่มขู่บอกเดี๋ยวจะฟ้องสคบ.
อ้างเหตุผลว่าเนี่ยไม่ยอมจ่ายค่าเงินประกันคืนให้ค่ะ
เขาจ่ายแค่เดือนเดือนเดียว แต่ว่าเราต้องทวง แล้วเขาก็มีอาการแบบฟึดฟัดแบบไม่พอใจ แล้วคือเขาก็พิมพ์มาเลยว่าเขาจะไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะเอาไปหักกับเงินประกัน แล้วคือเราก็ไปแอบแอบไปดูอะระแวกบ้านอะคือต้นไม้เราตายหมดเลยไง แล้วก็ ค่ะ

เละตุ้มเป๊ะหมดแหละ ค่ะ คือมันก็เรื่องจริงนะคะคือเราก็ส่งโนติสค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคือเขาได้ติดต่ออะไรมาไหมคะ

ค่าเช่าไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ไม่จ่ายนะฮะ

ก็เลยเอาคลิปไปร้องสื่อดังเนี่ยแหละค่ะให้ช่วยเหลือนะคะ

การเจอผู้เช่าดีสักคนมันเหมือนถูกหวยก็จริงนะคุณ